มาดูเหตุเศร้านี้หน่อยนะคะเกิดที่จังหวัดแพร่ค่ะ
สุดท้ายไปตามที่บ้านปรากฏว่านี่ค่ะคุณผู้ชม
พบเจอกลายเป็นศพซะแล้วนะคะน้องชายที่ออกตามหา นอนตาย
แพร่ก็เลยต้องไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปที่บ้านหลังนี้ในตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
ชั้นล่างในห้องถงของตัวบ้านไปพบผู้เสียชีวิต
ก็คือนายสวาสอินทนินอายุหกสิบหกปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นอนเสียชีวิตอยู่ในเปรยวน
แล้วใต้เปรยวนไปพบเครื่องวัดความดันตกอยู่ด้วย
ตรวจสอบเพิ่มเติมมีร่องรอยของการต่อสู้ไหมไม่พบนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายอยู่บ้านหลังนี้กับหลานชาย
ส่วนลูกชายเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปอยู่ต่างจังหวัด
จะกลับมาที่บ้านหลังนี้เดือนละ๓๔ครั้ง
สอบถามพี่สาวของผู้เสียชีวิตก็คือนางสินทรพิษพันธ์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
จะเอางานมานั่งทำหลังบ้านเป็นประจำแต่เมื่อวานเนี้ย ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ
ก็เลยออกไปตามหานึกแปลกใจ
ถ้าหากว่าวันไหนไม่เห็นว่ามาทำงานที่โรงไม้ของเขาแบบนี้
ที่ทำงานของเขานะที่ทำงานของผู้ตาย
บอกพี่สาวไปเคยบอกพี่สาวบอกว่าถ้าวันไหนไม่เห็น

พี่สาวค่ะก็เลยมาตามนัดมาดูจริงนะคะ
สุดท้ายพบว่าน้องชายกลายเป็นศพในเปรยวนแล้ว
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด

ซึ่งเดี๋ยวจะส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอีกครั้งนะคะว่า
เอาให้ชัดสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
เกิดจากเรื่องของอากาศที่มันร้อนจริงหรือเปล่านะคะ
ถ้าว่าใช่จริงก็เป็นเรื่องที่เราเตือนกันด้วยนะ
เพราะบางคนทนกับสภาพอากาศร้อนได้ไม่เท่ากัน
อาจจะเป็นเรื่องของฮิสโตรกด้วย ค่ะ